มาติดตามเรื่องราวข่าวเศร้าของวงการลิเกไทยกันก่อน

ที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับ

ลูกทุ่งเงินล้านกุ้งสุธิราชอย่างมากนะคะ
หลังจากที่โรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ได้ฆ่าชีวิตคุณพ่อชัยนรงค์อุสุภะไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย ห้าสิบแปด ปี
โดยเจ้าตัวเผยกับสื่อมวลชนด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือ

ถึงกับต้องหยุดเล่นลิเกตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว
โดยเมื่อช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
คุณพ่อเพิ่งจะไปทำการรักษาที่ศูนย์มะเร็งจังหวัดลพบุรี
และกลับมาพักผ่อนที่บ้านจังหวัดชัยนาธตามปกติ
กระทั่งมาเสียชีวิตแบบหลับไปเฉยในช่วงเช้าวันนี้
เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งเป็นการจากไปอย่างกระทันหันและตั้งตัวไม่ทัน
เจ้าตัวยอมรับว่าแม้จะเคยทำใจเอาไว้แล้วล่วงหน้า
แต่ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
ส่วนพิธีทางศาสนาเบื้องต้นพระเอกลิเกชื่อดังเผยว่า

เนื่องจากคุณพ่อรักบ้านหลังนี้มากค่ะ คือคุณคุณพ่อเป็น
อย่างที่ที่ดีสำหรับลูกนะครับ แล้วก็ ครอบครัวเรา เป็นครอบครัวที่อบอุ่นไปไหนไปด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกัน ก็ ไม่เคย จากกันไปไหนนะครับ วันนี้ก็ ก็เสียใจนะครับ แต่พวกเราก็ได้ได้ทำใจไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปครับ
เพราะว่าคุณพ่อสร้างรากฐานไว้อย่างอย่างดีนะครับ
เราก็พอที่จะแบ่งเบาภาระได้บ้างแล้วนะครับ
แล้วก็ถึงเวลานี้ก็ให้พ่อพักแล้วให้ให้ท่านพัก
ก็ อยากบอกว่าเรา ก็ รักพ่อมากนะครับสุดหัวใจ
นอกจากนั้นแล้วกุ้งสุธิราชยังกล่าวทิ้งท้ายกับผู้สื่อข่าว

เคยพูดไว้ช่วงก่อนผ่าตัดว่าไม่ว่าจะหายจากโรคมะเร็งหรือไม่
ก็ขอให้ได้ตายบนเวทีลิเก
เพราะอยากอยู่กับสิ่งที่รักจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต
ซึ่งถือเป็นคำพูดสุดท้ายที่คุณพ่อได้พูดกับเขาก่อนจะเสียชีวิต